มาเตือนเรื่องของสภาพอากาศ
เรื่องของสถานการณ์น้ำกันบ้างนะครับ
โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเพชรบุรี
ขนของหนีน้ำก่อนที่มวลน้ำก้อนใหญ่เนี่ย

ราชบุรีเองได้เกิดน้ำป่า

โดยนายจิตศักดิ์อนุศาสนนันท์หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาโครงการชลประทานราชบุรี
นายอนุสรฤทธิล้ำผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าตำบลยางหักอำเภอปากท่อ
ได้เข้าตรวจสอบสถานการณ์อ่างเก็บน้ำไทยประจันทร์
ซึ่งตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจันทร์
หลังเกิดฝนตกต่อเนื่องตลอดทั้งคืนนะครับ
แล้วก็เกิดน้ำป่าไหลลงบริเวณอ่างเก็บน้ำ
จนมีปริมาณน้ำล้นสปิลเวย์
ชมประธานจำเป็นต้องเร่งระบายน้ำออกจากอ่างผ่านท่อระบายน้ำอีกท่อหนึ่ง
ทำให้ปริมาณน้ำในอ่างลดได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ
แต่จะส่งผลกระทบกับพื้นที่ด้านล่างซึ่งมีบ้านเรือนประชาชนแล้วก็พืชไร่พืชสวน
ทางการเกษตรได้รับผลกระทบจากน้ำป่าได้ในบางพื้นที่ครับ
ตอนนี้ได้มีการประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ลำทานให้ขนของขึ้นที่สูงไว้ก่อนแล้ว
ส่วนลูกหลานให้ระมัดระวังไม่ให้ลงเล่นน้ำในช่วงนี้เด็ดขาด
เนื่องจากอาจจะเกิดอันตรายจากน้ำป่าที่ซัดแรงมาแบบนี้คุณดูสินะครับ

จนน้ำท่วมถนนหลายสาย เช่นถนนเพชรเกษม สายหลักนะครับ บริเวณหน้าตลาดฉัตรชัย ซอยหัวหิน เก้าสิบเจ็ด ทางยกระดับหนองแก
ไปจนถึงซอยหัวหิน๑๑๒บริเวณสวนน้ำวานานาว่าหัวหิน
ซึ่งมีปริมาณน้ำท่วมสูงกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร รถเล็กนี่ไม่สามารถสัญจรไปมาได้แล้วนะครับ
ถนนเรียบคลองชลประธานโค้งพระจันทร์น้ำท่วมมิดถนนจนไม่เห็นทางแล้วครับ
โดยมีตำรวจสพหัวหิน และก็มูลนิธิสว่างหัวหินธรรมสถาน ได้คอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจร
แนะนำให้ใช้เส้นทางถนนบายพลาสชะอำปรานบุรีแทน
ขณะที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสารภัยเขตสี่ แล้วก็เจ้าหน้าที่ชลประทานที่ สิบสี่
ได้ประดมเจ้าหน้าที่เร่งสูบน้ำบริเวณชุมชนหัวนา และก็บริเวณด้านหลังวัดเขาไกรราชลงทะเลให้เร็วที่สุด
รงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเพชรบุรี ประกาศ
เตือนประชาชนให้เตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำล้นตลิ่งโดยเฉพาะผู้ป่วยติดเตียงขอให้ย้ายไปอยู่ใน
ที่ที่ปลอดภัยเนื่องจากสถานการณ์น้ำคาดว่าน่าจะมากกว่าปีที่แล้วค่ะ โดยสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเพชรบุรี
ล่าสุดนะคะสำนักอุทกศาสตร์กรมชลประทาน ตรวจวัดปริมาณน้ำในลำห้วยแม่ประจัน
ปริมาณน้ำวัดได้ สามร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ก็จะทำให้น้ำที่ไหลผ่านเขื่อนเพชรลงสู่แม่น้ำเพชรชบุรี
ปริมาณน้ำจะอยู่ที่ สองร้อยถึงสองร้อยสามสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ซึ่งถือว่ามีความเสี่ยงสูงนะคะที่น้ำจะล้นตลิ่งในพื้นที่สองฝั่งแม่น้ำเพชรชบุรี
ตั้งแต่เขตเทศบาลเมืองเพชรชบุรีไปจนถึงบริเวณปลายแม่น้ำ
เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะสำหรับการเฝ้าระวังนะคะช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ
เราจะบริหารน้ำก้อนนี้โดยการที่เราจะตัดน้ำลงคลองส่งน้ำนะครับ
คลองส่งน้ำที่เรามีอยู่สี่สายหลักๆนะครับ
ก็คือคลองสายหนึ่งสายสองสายสามแล้วก็คลองฝั่งฝั่งซ้ายตัดลงไปห้าสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
เพราะฉะนั้นปริมาณน้ำส่วนที่เหลือเนี่ยลบจาก สามร้อยสี่สิบ ก็จะเหลือประมาณ สองร้อยเก้าสิบ นะครับ

แต่เราจะอั้นอั้นเอาไว้ที่เขื่อนเพชรด้วยบานประตู
บานประตูที่เขื่อนเพชรเนี่ยเราสามารถที่จะ control น้ำให้เป็นก้อนๆ
เราจะไม่เราจะไม่ปล่อยพรวดลงไปทีเดียว สองร้อยเก้าสิบ
เพราะว่าเมื่อปีที่แล้ว สองร้อยสามสิบ ได้รับได้รับผลกระทบเต็มๆเลยนะครับ
เราจะ control ไว้ที่ สองร้อยสามสิบ ให้ได้นะครับ
โดยล้างเอาไว้ที่ที่หน้าเขื่อนเพชรให้ได้นานที่สุด
เราบริหารลงไปเป็นลูกเป็นลูกลงไปทยอยไม่ไม่ให้ได้รับผลกระทบ สองร้อยเก้าสิบ เต็ม
คือตอนนี้เขาบอกว่าน้ำจากแม่น้ำเพชรชบุรีลงที่ท้ายเขื่อนเพชรเยอะเลยนะครับ
แล้วก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่ถึงขนาดต้องนอนเฝ้าดูสถานการณ์น้ำตลอดทั้งคืน
แล้วก็ดำเนินการตามแนวทางที่ทางด้านของรัฐมนตรีเกษตรสั่งการไว้ล่วงหน้านะครับ
บอกว่าให้หน่วงน้ำในตัวเมืองเพชรชบุรีไว้
เพราะตอนนี้ที่บ้านแหลมอำเภอบ้านลาดอำเภอท่ายางน้ำท่วมเป็นบางส่วน
แล้วก็กรมชมประธานก็เตรียมเครื่องผลักดันน้ำ
แต่ว่าอย่างน้อยชาวเพชรบุรีก็อาจจะต้องเผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ย สี่ถึงห้า วันนะครับ
เจ้าหน้าที่นี่เขาเฝ้าระวังมาก่อนหน้านี้แล้ว
แต่ประชาชนที่เฝ้าระวังตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ
ซึ่งผู้อำนวยการโครงการชลประธานจังหวัดเพชรบุรี
คาดว่าจะใช้เวลาในการระบายน้ำมวลน้ำก้อนนี้ประมาณสามวันค่ะ
ขณะนี้กรมชลประทานได้เตรียมเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ประจำจุดต่างๆเรียบร้อยแล้ว
อาจจะวิกฤตกว่าปีที่แล้วด้วยนะปีที่แล้วจำได้ไหมฮะ
เพชรบุรีประจวบคลีขันก็น้ำท่วมในเมืองเหมือนกันนะครับ
ส่วนเรื่องของเส้นทางรถไฟเมื่อวานี้ในช่วงเย็นประมาณหกโมงเย็นนะครับ
ปรากฏว่าน้ำเริ่มเพิ่มระดับขึ้นจนท่วมเส้นทางรถไฟ
ในพื้นที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรี
โดยฝ่ายการช่างโยธาได้ประเมินสถานการณ์แล้วก็พบว่าระดับน้ำยังคงท่วมสูงขึ้น
เป็นระยะทางยาวหลายร้อยเมตรขบวนรถไม่สามารถวิ่งผ่านได้นะครับ
รถไฟแห่งประเทศไทยจึงจำเป็นต้องให้ขบวนรถโดยสารสายใต้ทุกขบวน
ที่ออกจากสถานีกรุงเทพไปแล้วทำขบวนวิ่งกลับมาส่งผู้โดยสาร
ยังสถานีกรุงเทพคือวกกลับมานะฮะแล้วก็งดการเดินขบวนรถนะครับ
นี้ผู้โดยสารสามารถติดต่อขอคืนเงินค่าโดยสารได้เต็มราคา
สำหรับขบวนรถสายใต้เที่ยวเข้าสถานีกรุงเทพจะรอประเมินสถานการณ์ต่อไปนะครับ
แล้วเขาบอกว่าเมื่อวานตอนเย็นมีน้ำท่วมรางรถไฟบริเวณสถานีชะอำ
ระดับน้ำสูงถึงสันรางประมาณยี่สิบเซนติเมตร
ก็เลยมีการหยุดการเดินรถไฟสถานีเพชรชบุรี
โดยหยุดขาล่องลงใต้ไว้สองขบวนเป็นรถด่วนกรุงเทพหาดใหญ่
แล้วก็กรุงเทพสุไหงโกลกนะครับแล้วก็มีฝนตกลงมาซ้ำในช่วงเย็นอย่างต่อเนื่องด้วยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องของการเดินรถไฟได้นะครับที่หมายเลขสายด่วนหนึ่งหกเก้าศูนย์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ